มีทั้งร้อนมีทั้งฝนตกหนักนะคะ
แล้วก็จะมีความหนาวเย็นฉับพลันด้วย

ค่ะคุณผู้ชมคะมีหลายพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
ภาคเหนือมีหลายจังหวัดเลยค่ะไล่ไปเลยตั้งแต่เชียงใหม่เชียงราย
แม่ห้องศรพยาวน่านแพร่ลำปางลำพูนสุโขทัย
อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานหลายพื้นที่นะคะ
ส่วนภาคกลางก็มีที่ที่ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน
หนึ่งในนั้นคือกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนต้องเฝ้าระวังรถติดกันด้วย
ส่วนภาคอีสานหลายพื้นที่อย่างที่บอกไปนะคะ
ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกค่ะ
หลายพื้นที่มีนครนายกสะแก้วปราจีนบุรีชนบุรีระยอง
จันทบุรีตราดและฉะเชิงเซาค่ะ

อย่าลืมตรวจสอบสิ่งปลูกซากให้แข็งแรงนะคะ
พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฟ้าผ่า

มีนกตัวน้อยกว่าพันตัวค่ะ

นกตัวน้อยก็จะย้ายถิ่นฐานมาแบบนี้นะคะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ